สี่มือปืนบุกยิงถล่มบ้านอบริ
กระสุนถูกเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี

ไม่หนำใจกลุ่มคนร้ายยังสาดกระสุน
ใส่อีกบ้านพร้อมรถยนต์แล้วก็เด็กชายสี่ขวบ

เอ็ด ตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

คนเจ็บก็คือเด็กหญิงสสิประพายี่สุนแซมอายุ สิบสี่ ปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่บริเวณศีรษะด้านซ้าย

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาบราชนครศรีธรรมราช
โดยมีแม่ก็คือนางทัศน์ดาวยี่สุนแซม

เจ้าหน้าที่ต้องช่วยปฐมพยาบาล
ตัวเด็กสาวแล้วก็คอยปลอบใจผู้เป็นแม่อีกนะครับ
อกจากนี้ยังพบว่ามีเด็กชายอายุสี่ขวบ
ซึ่งอยู่อีกบ้านหนึ่งห่างไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ได้รับบาดเจ็บจากกระสุน ญาติได้นำตัวส่งโรงพยาบาลท่าศาลาไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ชื่อก็คือเด็กชายพัทรพงศ์บุหงอถูกกระสุนเข้าหน้าท้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีชายชะกันสี่คน
สวมเสื้อชุดสีทึบ
ไม่ทราบทะเบียนมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็มาถามหาบ้านของนายวิชัยยี่สุนแซม
พ่อของเด็กหญิงสสิประพา
ซึ่งชาวบ้านนะครับก็ไม่รู้แหละว่าเป็นใครแต่มาถามหาแบบนี้ก็ชี้บอกไงคุณ
บ้านของนายวิชัยอยู่ด้านใน
คนร้ายนะครับเดินเข้าไปควักปืนยิงถล่ม

และหนึ่งในคนร้ายก็สาดกระสุนใส่บ้านข้าง
ห่างไปอีกห้าสิบเมตรซึ่งเป็นบ้านของเด็กชายพัทรพงศ์
อายุสี่ขวบจนเด็กชายสี่ขวบได้รับบาดเจ็บ
และคนร้ายยังยิงถล่มรถเก๋งเสียหายไปอีกหนึ่งคันนะครับ
หลังจากนั้นคนร้ายเดินไปขึ้นรถที่จอดรออยู่บนถนนหลบหนีไปครับ
ญาติที่บ้านอยู่ใกล้กันก็ระบุว่าคนร้ายมีปัญหากับนายวิชัย
พ่อของเด็กหญิงสสิประพาแต่ว่าตัวนายวิชัยไม่อยู่บ้าน
คนร้ายอาจจะไม่รู้ไงก็เข้าใจว่านายวิชัยอยู่บ้าน
ก็เปิดฉากยิงกราดยิงถล่มเข้าไปในบ้านแล้วครับทำให้เด็กรับเคราะห์แทน
ด้านตำรวจทำงานรวดเร็วนะครับหลังเกิดเหตุตามรวบตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
ทันควันหนึ่งคนพร้อมกับปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
ก็ต้องนำตัวไปสอบสวนขยายผลแล้วก็สอบปากคำ
ว่าเหตุใดถึงรวมกลุ่มมาก่อเหตุร้ายในครั้งนี้
แล้วก็เร่งติดตามผู้ก่อเหตุที่เหลือมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ